คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของชาวบ้านที่จังหวัดขอนแก่น
เขาเนี่ยนะเอาเสื้อสีแดงมาแขวนไว้หน้าบ้าน

อย่าเพิ่งไปทำกีฬามาดูความเชื่อก่อน
เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าเนี่ยนะจะเอามาทำพิธีกรรมเกี่ยวกับผีเหมือนกันค่ะ
เราไม่ค่อยได้เห็นพิธีกรรมที่ค่อนข้างจะครบถ้วนแบบนี้
หลายคนได้ติดตามข่าวเรื่องการเอาเสื้อสีแดงมาแขวนหน้าบ้านแล้วแหละ
เพราะว่ากันผีปลอบใช่ไหมกันผีแม่ม่ายใช่ไหม
ก็ทราบกันดีแต่ว่าที่นี่เขามีพิธีกรรมที่อยากให้ผู้ชมได้ดู
ชาวบ้านแห่งนี้คือบ้านโนนทองหมู่สามตะบลนาแพงอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เขามีความเชื่อค่ะมีความเชื่อเกี่ยวกับการไล่ผี
เนื่องจากว่าหลังที่มีชาวบ้านเห็นลิงตัวใหญ่สีดำตาสีแดงกระโดดอยู่ข้างเสาไฟฟ้าในหมู่บ้าน
แล้วหลังจากนั้นก็มีชาวบ้านในพื้นที่เสียชีวิตติดต่อกัน
ในช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยสามศพรวดนะคะ
แค่เดือนเดียว แต่ก่อนหน้านั้นเสียชีวิต
ไปอีกสี่ศพแล้วด้วย เป็นเจ็ด ก็รวมเป็น เฮ้ย ยังไม่ถึงปี ถูกนะคะเสียชีวิตไปเยอะมีผู้หญิงด้วยมีผู้ชายด้วย
ก็เลยเชื่อว่าสาเหตุที่คนเหล่านี้เสียชีวิตเป็น
เพราะปอบจริงหรือไม่อย่างไรฟังเสียงคุณยายหน่อยค่ะ เห็นลิงผู้หนึ่งเห็นอยู่หม่องหนึ่งผู้หนึ่งเห็นอยู่หม่องหนึ่งต่างคนต่าง
เดียวกัน ลิงก็บ่เคยมีอยู่แล้วอืม แมนลิงนี่คือมันมาจากแนวบ่ดี คือสรุปแล้วก็คือปอบเป่าโพงผีปอบ บอกว่าลังเทียเห็นหมา แต่ว่าเป็นหนาลิงก็มี
ว่า ฟังแบบนี้หลายคนก็งงเป็นอะไรยังไงแต่ความเชื่อ